มาดูอีกหนึ่งเรื่องเป็นคดีสำคัญที่หลายคนติดตามกันอยู่กับเรื่องของน้องกิฟต์ที่ถูก
วัยรุ่นสี่คนอุ้มจากผับไปข่มขืนจนเสียชีวิต สังคมก็ยังมีคำถามญาติก็ยังไม่ปักใจเชื่อเรื่องของสาเหตุการตายครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่ครับไปตอบคำถามญาติญาติเรื่องของหลักฐานที่พบเรื่องของสาเหตุ ค่ะ
ตายรวมทั้งสิ่งที่หลายคนสงสัยคือถูกมอมยาจนทำให้สลบหรือเปล่านะฮะ
อันนี้ก็ญาติญาติเองยังคงรอการพิสูจน์อยู่นะครับ
พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตามรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับ
เดินทางไปที่จันทบุรีเลยด้วยตัวเองเลยนะฮะ
ก็ไปที่สถานีตำรวจภูทรจังหวัดจันทบุรี
ไปติดตามคดีนี้แล้วก็คลี่คลายคดีข้อสงสัยให้กับญาติของผู้เสียชีวิตในคดี
รุมโทรมหญิงวัยยี่สิบเอ็ดปี
โดยประเด็นที่ญาติสงสัยคือเรื่องของการค้นห้องพักก็คือเป็นคอนโดที่จันทบุรีคุณผู้ชม
คือการไปค้นห้องเนี่ยไปพบยาหลายอย่างนะฮะที่อยู่ในห้องพัก
เรื่องของยาลดความอ้วนยาแก้ปวดต่างมากมาย
เกรงว่าเพื่อนผู้ตายที่มีกุญแจห้องเนี่ยอาจนำยาลดความอ้วนไปไว้หรือเปล่า

ตำรวจเขาชี้แจงแบบนี้บอกว่าการนำยาไปตรวจสอบเนี่ย
เมื่อไปเทียบกับการชนสูตรศพว่ามียาตัวไหนในร่างกายที่กินเข้าไปบ้างก็ต้องรอดู
ส่วนที่ไม่มั่นใจว่ายาลดความอ้วนเป็นของผู้ตายหรือเปล่าเนี่ย
ตำรวจก็จะมีการตรวจสอบลายนิ้วมือแฝงต่างในห้องพักไอ้ซองยากล่องยานะครับ
แล้วก็นำยาทุกชนิดไปให้กับเพศรัชกรตรวจสอบ
มียาแก้ปวดด้วยมียาแก้อักเสบด้วยอีกสองสามอย่างที่ยังไม่รู้ผล
แต่ก็ยืนยันว่าการตรวจค้นห้องพักไม่ได้พบยาเสพติด
สำหรับรถที่ขับไปก่อเหตุญาติก็สงสัยว่ามีการสวมทะเบียนปลอมหรือเปล่า
จากข่าวคือป้ายแดงเขาบอกว่าแต่ที่เห็นในวงจรปิดมันเหมือนจะไม่ใช่
ทางตำรวจเขาบอกว่าด้วยความที่มันเป็นกล้องวงจรปิด
มันทำให้สีทะเบียนมันเพี้ยนไง

มันก็เห็นเป็นสีขาวเทาแบบนี้
มันก็เพี้ยนไปแล้วเขาก็ยืนยันนะว่าไม่ได้มีการเปลี่ยนทะเบียนระหว่างทางแน่นอน
เป็นรถที่หนึ่งในสี่ของผู้ต้องหาเนี่ยเช่าซื้อมาแล้วเป็นเจ้าของตัวจริงนะฮะ
ก็เป็นป้ายแดงอยู่แต่ว่าเพี้ยนไปสีมันเพี้ยนไปนะฮะ
อีกหนึ่งเรื่องญาติบอกว่าเอ๊ะทำไมในบัญชีมันมีเงินเป็นล้านเลย
มันมีการอัปเดตยอดเงินเยอะ
ตำรวจเขาบอกว่าการที่มีเงินเข้าไปเป็นหลักล้านเนี่ยเขาทำการตรวจสอบกับธนาคารแล้ว
มีการชี้แจงออกมาเป็นยอดรวมสองปีมีเงินบัญชีเข้าไปเพราะว่าคือผู้ตายเนี่ยไม่เคยมีการปรับสมุดเลย
พอไปปรับปุ๊บหนึ่งครั้งมันก็มียอดแสดงว่าเงินเข้าหลักล้านเงินออกหลักล้าน
แต่จริงปัจจุบันเนี่ยเงินในบัญชีมันเหลือแค่สองบาท
แต่ว่าในบัญชีมันมีการอัปเดตใหม่ก็เลยเป็นยอดสรุปรวมว่าเข้ามาเป็นล้านออกเป็นล้านแต่เงินออกหมดแล้วเหลือแค่สองบาท
อันนี้ญาติก็โอเคเคลียร์ไม่สงสัยแล้วนะฮะ
รวมไปถึงประเด็นย่อยอื่นก็ไม่ติดใจแล้วเหลือเพียงเรื่องเดียวที่สงสัยว่าทำไมกิฟต์ถึงไปสลบฟุบอยู่ที่โต๊ะของผู้ต้องหาทั้งสี่คน
เขาก็บอกว่าเอ๊ะมันเป็นการถูกมอมยาหรือเปล่า ทำไมเดินไปถึงไปฟุบตรงนั้น อาจจะเป็นมีการวางแผนหรือเปล่ามีนางนกต่อหรือเปล่าซึ่งอาจจะมีผู้ร่วมขบวนการมากกว่าสี่คนก็เป็นได้นะครับ ค่ะ อืม
สำหรับประเด็นที่ญาติยังติดใจรวมทั้งตำรวจเองก็ยังไม่เคลียร์ก็คือเรื่องของในกระเพาะของผู้ตายเนี่ยมีสารชนิดใดบ้างอยู่ในนั้นนะโดยการตรวจสอบทางเคมีแบบนี้ต้องมีความละเอียดต้องใช้เวลาเป็นเดือนๆคุณผู้ชมแต่ยืนยันนะว่าตำรวจไม่นิ่งนอนใจจะเร่งดำเนินคดีอย่างเต็มที่แล้วก็จะสามารถเคลียร์ข้อสงสัยให้ได้หลายๆเรื่องเช่นเรื่องของยาเสพติดอะสรุปแล้วผู้ตายไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องตามที่เพื่อนผู้ตาย
มานะเพราะว่ามันมีผู้หญิงสามคนที่เกี่ยวข้อง เขาบอกว่าหญิงสามคนนี้ที่สังคมสงสัยเนี่ยก็เป็นผู้บริสุทธิ์ หญิงคนแรกคือผู้หญิงที่ใส่ เสื้อสายเดี่ยวชุดดำคือสิริใช่ไหมเขาบอกว่าก็เป็นพลเมืองดีที่เข้าไปช่วยนะฮะก็คือไม่ได้เป็นส่วนรู้เห็นกับสี่คนนั้นแล้วก็มีคนชื่อแอร์เป็นเพื่อนของผู้ตายก็ไม่ได้รู้เห็นหรือว่าเป็นนาง
พร้อมอธิบายว่าเรื่องมันเกิดขึ้นยังไง เธอบอกว่าเธอเนี่ยอยู่ที่โต๊ะหมายเลข ยี่สิบหก ติดกับโต๊ะของผู้ต้องหาที่โต๊ะหมายเลข ยี่สิบห้า มันติดกันนะฮะ ส่วนกิฟต์เนี่ยเดินมาที่โต๊ะของผู้ต้องหา
แล้วก็ไปยืนแทรกระหว่างกลุ่มของผู้ชายทั้งสี่คนก็มีการดื่มกินกัน
รำกันตามปกติตามบรรยากาศภายในผับสักพักหนึ่งเธอเห็นกิฟต์เนี่ย
ลงไปที่โต๊ะของกลุ่มผู้ต้องหาทันที
ทีนี้ผู้ต้องหาสี่คนก็พยุงตัวกิฟต์เอาไว้
แล้วเธอเองเห็นว่าเป็นผู้หญิงด้วยกันถึงแม้จะไม่รู้จักก็ตาม
แต่ว่าโต๊ะมันติดกันก็เลยรีบอ้อมไปช่วยพยุงดีกว่า
จากนั้นก็พากันไปนั่งโซฟาด้านหน้าของผับ
ตามที่คุณผู้ชมเห็นในภาพอันนี้ในกล้องวงจรปิด
ที่กลุ่มผู้ต้องหาจะพากิฟต์ออกไปยังที่จอดรถด้านนอก
คือสิริเขาบอกว่าเขาเห็นของของผู้ตายตกอยู่
เธอก็ไปช่วยเก็บใส่กระเป๋าแล้วก็ถือกระเป๋าตามออกไปที่รถ
โดยที่เธอไม่ได้รู้จักกับผู้ชายทั้งสี่คน
แล้วก็ไม่ได้รู้จักกับกิฟต์มาก่อนเพียงแต่ว่าอยู่ในร่วมในเหตุการณ์เท่านั้น
เรื่องของการตรวจชิ้นเนื้อเนี่ยปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าตรวจคนเป็นเนี่ยเขาตรวจเลือดตรวจปัสสาวะอันนี้ก็เพียงพอแล้วแต่ว่านี่เป็นคนตายคือต้องมีการผ่า